คุณผู้ชมคะไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวแล้วกัน

แล้วก็แปรรูปในอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม
เขาร่วมกันทำลูกประคบสมุนไพร
ลูกประคบ เคยเห็นเคยเห็น ก็ดูธรรมดาใช่ไหม

เพราะว่าเป็นลูกประครบที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ใหญ่ขนาดไหนไปดูค่ะนี่ แบบนี้ไม่ได้ประคบคนแล้ว

ใหญ่อะไรขนาดนี้ แล้วใครคนได้จริง
ว่าใครจะไปถือไปอุ้มไหวอะคุณ
เดี๋ยวดูวิธีการของเขากันหน่อยดีกว่า
ลูกประคบสมุนไพรขนาดใหญ่เส้นผ่านศูนย์กลางหนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรเลยนะคะ
น้ำหนักเนี่ยสามร้อยกิโลกรัมเท่านั้นเองคุณ
เป็นฝีมือของกลุ่มผู้ปลูกสมุนไพรแล้วก็แปรรูปหนองคู
หมู่สี่ตำบลหนองคูอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามนี่แหละค่ะ

เพื่อที่จะเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ลูกประคบสมุนไพรของชุมชน
ส่วนผสมของลูกประคบก็ทั่วไปเลยมีสมุนไพรมากมายหลากหลายชนิดที่มีสรรพคุณดี
ช่วยแก้อาการนะคะแล้วก็ช่วยให้สดชื่นด้วย
ก่อนต้มลูกประคบสมุนไพรเนี่ยมันค่อนข้างจะลำบากคุณดูภาพประกอบไปด้วยนะ
เขาจะต้องมีพรามทำพิธีท่องมนต์คาถากำกับตามความเชื่อ
เพื่อให้คนหายป่วยจากอาการเจ็บไข้
ความร้อนถึงจะกระจายทั่วถึงเต็มลูกประคบนะคะ

โอ้โหต้องใช้คนหามค่ะสองคน
และคนช่วยพยุงด้านข้างลูกประคบอีกสี่คน
รวมทั้งหมดหกคนยก
เวลาน้อยจริง เอาจริง

คุณยายท่านนี้ได้รับเกียรติให้ประเดิม
ลูกประคบคนแรกไปชมกัน
เออฉันไม่ประคบดีกว่าหายแล้วหายปวดหายเมื่อยแล้ว
ไปดูภาพกันหน่อยคุณผู้ชม
คือลูกประคบใหญ่ขนาดนี้ไม่รู้ว่าจะหายเมื่อยหรือเปล่า
จะปวดเมื่อยหนักกว่าเดิมต้องอยู่ที่น้ำหนักด้วยนะคะ
ไปดูการประคบแบบหมู่หน่อยดีกว่า

โอ้ผมว่าน่าจะปวดกว่าเดิม

แบบหลังเนี่ยเวิร์คสุดคุณ

จากท่าทางไม่รู้ว่าจะหายเมื่อยกันหรือเปล่า

สรรพคุณของลูกประคบสมุนไพร

แก้ปวดเมื่อยช่วยระบบการไหลเวียนโล
หิตฟกช้ำแล้วก็คลายกล้ามเนื้อ

ช่วยให้หายจากอาการฟกช้ำ

ไปดูความรู้สึกของผู้ที่เคยใช้ลูกประคบ

ใครอยากลองจะไปประคบ
ลูกสมุนไพรแบบลูกใหญ่ที่สุด

ก็ไปลองใช้บริการของกลุ่มผู้ปลูกสมุนไพร
ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องประคบกันกี่คน

บ่นว่าเวลาแกเดินแกจะปวดหลัง